พฤศจิกายน สองห้าหกสี่
ประเดิมกันที่เจ๊ฟองเบียร์ก่อนเลยนะคะ
เจ๊ฟองเบียร์เนี่ยจะบอกว่าโหยช่วงหลังขึ้นหม้อมาก
แม่เข้าเกือบทุกงวดเลยนะคะแนวทางรัฐบาลไทย

ซื้อตุนกันไว้หรือยังซื้อตุนกันไว้หรือยัง
พี่ซื้อหรือยังพี่ซื้อหรือยังคะ

แม้ว่าเจ๊ฟองเบียเขาบอกว่าจะมั่นใจแนวทางที่เขาให้นะคะ
ว่าต้องเข้าแน่นอนล่าสุดเมื่อคืนค่ะ
เจ๊แก่ขอจุดทูปอีกครั้งหนึ่ง
เพื่อเป็นการการันตีแนวทางการให้โชคลาภเพิ่มเติมนะคะ

เพราะบางครั้งถ้าเกิดว่าออกจากปากเราอาจจะมีเลขเคลื่อน

เวลาไม่มีแล้วรีบหน่อยนะพวกเรา ค่ะค่ะ

พี่ไม่ต้องพี่ไม่ต้องพูดนะคะ

จบนะคะเจ๊ฟองเบียร์ใช่แหม

ก่อนหน้านี้ก็ให้แนวทางแล้วเหมือนกันนะคะ
เมื่อโค้งสุดท้ายแบบนี้ก็ไลฟ์อีกรอบหนึ่งดีกว่านะคะ

เล่าเรื่องราวการไปซื้อลอตเตอรี่ที่อีสาน
มันพาราคาแพงกว่าราคาหน้ากองสลากอีกนะคะ

ตัวเลขที่เจให้ก่อนหน้านี้เตือนความจำกันอีกนิดนึง
เลขที่เจนุกให้เลขอะไรคะดูหน้าจอได้เลยค่ะ

ใช่เหรอ
ดูเองดูเองนะคะ
ก็มีการจัดบวงสวงพญานาคแล้วก็ให้แนวทาง
รัฐบาลไทยเหมือนกันใบสีชมพูใบสีชมพู

มั่นใจเลยว่า สิบหก พฤศจิกายนนี้
นี่เลขทั้งหมดเจ็ดตัว
โอ้โห มันเยอะจังอะ
ถ้าจะให้เจ็ดตัวขนาดนี้ให้เก้าตัวเลยค่ะ
เพิ่มมาอีกสองตัว แค่นี้ก็จะเป็นลมอยู่แล้ว
ตัวเลยเหรอคุณ ชอบไม่ชอบ
ใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะคะ นะคะ ครับ

เลขพารวยมีการไลฟ์นะคะคุยกับแฟนคลับเหมือนกันนะคะ

แนวทางรัฐบาลไทยให้ไปแล้วแต่ขอเพิ่มหน่อยได้ไหม
เอาไว้กันเหนียวจุดทูปเสี่ยงทายเพิ่มเติมส่งท้ายอีกรอบหนึ่ง
จุดทูบเลขอะไรคราวนี้ต้องให้พี่เบิร์ตบอกแล้ว
กลัวพี่ต้นเหลือเกินกลัวใจพี่เหลือเกินต้องให้พี่เบิร์ต
เอาดูก่อนดูก่อน

เดี๋ยวพี่เอาปากเป่ามันจะได้เร็วขึ้นหน่อย

เข้ามาครั้งแรกค่ะ ขอให้ถูกสาม นี่คือ
นี่คือนี่คืออะไรอะนี่คือจุดแล้วเหรอคะทีมงาน

พี่เบิร์ต เขาจุดเสร็จแล้ว อ๋อ

ด้วยจัญญบันแล้วพูดไม่ได้
ผมอยากพูดเหมือนกันแต่ผมก็พูดไม่ได้เหมือนกัน เออ

ค่ะนั่นแหละค่ะเลขนี้แหละคุณผู้ชมนั่นแหละเลขนั้น
นี่ไม่ใช่ว่ายังไม่จุดนะนี่คือจุดแล้ว
นี่คือจุดแล้วได้แค่นี้จริง สีมันหมดจัง
มีคุณผู้ชมเขียนมาในไลฟ์เขาเห็นเหมือนที่ผมเห็นเลย

จริงคุณน้ำแข็งใสหวานจับใจเนี่ย

แสดงว่ามันเป็นบุภเพสันนิวาสระหว่างคุณกับคุณน้ำแข็งใส
เอาพี่ลอตเตอรี่ที่ขายอยู่หลังสถานีนะครับ
เดี๋ยวอ่านข่าวเสร็จก็มาจอดอยู่หลังสถานีได้เลยนะ เออ นะครับโอ้ฮะดีฮะ

รวบตึงคนสุดท้ายโอ้โหแม้ว่าเรื่องดราม่าจะถาโถมมาให้ปวดหัวนะคะ
แต่เจ้าตัวยืนยันเหมือนเดิม

รัฐบาลไทยมั่นใจว่ามาล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ
ล้านเปอร์เซ็นต์แน่เลขอะไรบ้าง
เลขอะไรบ้างคุณผู้ชมดูหน้าจอเลยนะคะ

ศรัทธาระหว่างนี้คือก่อนนั้นจะเจอเรื่องถาโถมมาเยอะ

ผมว่าแฟนคลับแม่น้ำหนึ่งเขาแยกได้

แล้วมีเลขกั้นทูบแกจุดแล้วใช่ไหม
แต่ว่าพิธวินไปล้วงลับตับแตกมา
เดี๋ยวพี่พี่ทวินนี่ใครฮะโอ้คุณไปเอ่ย

เขาคือห้าเสือเหรอ?

เลขก้านทูบของแม่น้ำหนึ่งรัฐบาลไทยจุดไปแล้วนะจ๊ะ
แปดแปดศูนย์เฮ้ยแปดแปดมันไปตรงกับเลขลุงตู่

อุ๊ยไออุ๊ยไอชี้อย่างนี้คนดูเขา
คืออย่างนี้ เอาที่ถูกใจ
ซื้อนิดหน่อยพอหอมปากหอมคออย่าไปซื้อเยอะ
คุณผู้ชมเชื่อผมเอาแค่พอสนุกอย่าไปอะไรมากมาย
จริงซื้อใบเดียวดวงคนจะถูกก็ถูกนะ
ที่เราอ่านข่าวไปนะครับอย่าไปเสียตังค์ซื้อเยอะเอา